คุณผู้ชมครับวันนี้จะเป็นวันสำคัญที่ประสบกนิกรไทยนะครับจะได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยขบวนพระพยุหยาตราทางสถลมาก ซึ่งประชาชนจำนวนมากต่างเข้าไปยังพื้นที่พระราชพิธีแล้ว
บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศจะเป็นอย่างไรนั้น
ติดตามได้จากบรรยากาศนั้นจากคุณนัทพงศ์
เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานนะครับเชิญครับ
ครับขอบคุณคุณสืบสกุลคุณรสลินแล้วก็คุณสุภัสรานะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นจะสามารถเปิดจุดคัดกรองให้กับพี่น้องประชาชน
สามารถเดินทางเข้าไปในพื้นที่ได้ในเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ
แต่คุณผู้ชมก็เห็นที่ด้านหลังของผมแล้วนะครับ
ว่าขณะนี้เริ่มมีพี่น้องประชาชนเป็นบางส่วนนะครับ
เดินทางมารอที่บริเวณด้านหน้าจุดคัดกรองบ้างแล้วนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับทางประชาชนนะครับ
พวกเขาเนี่ยที่มารอกันบริเวณตรงนี้
ส่วนใหญ่เขาเดินทางกันมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับ
อย่างเช่นที่จุดคัดกรองที่สิบห้านะครับ

เยื้องกับสะพานผ่านฟ้าลีลาศครับ

แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถเปิดผ่านจุดคัดกรองได้ในเวลาเดียวกับจุดอื่น

แต่ประชาชนก็เริ่มเดินทางมาจับจองพื้นที่นะครับ
บางคนเนี่ยเขาเดินทางมาก่อนตีห้าด้วยซ้ำนะครับ
เพื่อมาเฝ้าชมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างเนืองแน่นนะครับ
และสำหรับกิจกรรมยามว่างของพี่น้องประชาชนนะครับ
ที่เขาเดินทางมารอเดินผ่านจุดคัดกรองของเจ้าหน้าที่นั้น
ก็มีพี่น้องประชาชนหลายกลุ่มนะครับ
เลือกใช้เวลาว่างด้วยการเก็บภาพความสวยความงาม
บริเวณถนนราชดำเนินที่มีการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้นานาชนิดไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย
ด้านกลุ่มแม่บ้านกลุ่มหนึ่งครับเขาเดินทางมาจากอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

โดยเธอได้ยอมรับว่าอยากเดินทางมาร่วมพิธีนี้
เพราะอยากชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศด้วยตาตัวเอง
โดยไม่ต้องผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์

ที่จะได้เห็นพระราชพิธีครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิต
โดยเธอมั่นใจว่าจะไม่ย่อท้อนะครับ
แม้จะต้องเจอกับสภาพอากาศที่อาจจะร้อนจัด
ในช่วงเวลากลางวันก็ตามครับ
อยากจะมีส่วนร่วมสักครั้งหนึ่งเนอะเออ เอาครั้งหนึ่งในชีวิต

หาโอกาสยาก ยังยังไม่เคยเห็นกับตาตัวเองก็อยากมาร่วมพิธี อยากมาร่วมในพิธีครั้งหนึ่งในชีวิต ก็ปิติเนาะ คิดไหมฮะว่าจะอยู่
ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องเข้าไป
ต้องแล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาจัดเขาจัดเนอะ

เพราะวันนี้ก็ไม่ทราบว่าท่านเสด็จไปตรงไหนบ้างเนาะ
ทางนี้นะครับเจ้าหน้าที่จำจุดคัดกรองต่าง
ได้มีการเร่งประชาสัมพันธ์นะครับ
ในการห้ามนำขวดน้ำดื่มและอาวุธทุกชนิดเข้าพื้นที่
ซึ่งการตรวจสอบเป็นไปอย่างเข้มข้นนะครับ
แต่ประชาชนก็ได้ให้ความร่วมมือ
และเข้าใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
สำหรับการปฏิบัติตัวนั้นนะครับประชาชน
ต้องมีการเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนให้พร้อม
หากใครที่มีโรคประจำตัวให้พกยาติดตัวมาด้วย
และผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมา
เขียนเบอร์โทรศัพท์ติดไว้กับเด็ก

จะมีการแจกหมวกและกระบอกน้ำให้กับประชาชน
และในเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
จะมีเสือเบาะรองนั่ง
เตรียมไว้รองรับประชาชนที่เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วยครับ
ครับทั้งนี้นะครับสำหรับจุดคัดกรอง
ที่ผมได้มีการยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็มีข้อมูลมาว่าพี่น้องประชาชนนั้น
สามารถเข้าไปรอตามจุดพักคอยได้นะครับ
สำหรับบริเวณตรงนี้ที่ใกล้ที่สุดก็คือ
สวนสาธารณะป้อมมหาการนะครับ

ก็สามารถรองรับประชาชนได้สูงถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย คนครับทั้งสามท่านครับ ครับขอบคุณทีมข่าวนะครับที่รายงานบรรยากาศให้ทราบนะครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของจุดคัดกรองทั้งหกโซน
จุดที่ประชาชนสามารถเข้าไปยังจุดพักคอยได้แล้วนะครับ